คุณผู้ชมคะและเมื่อสักครู่นี้เราได้มีโอกาสได้คุยกัน
มาประเทศไทยในช่วงค่ำวันนี้นะคะ
เพื่อส่งเข้าร่วมพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศล
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศด้วยพระองค์เองนะคะ
แล้วก็ตอนนี้ทางด้านของกษัตริย์และประมุขประเทศต่างๆได้ส่งพระราชสารแสดงความเสียใจมาค่ะ
สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุก พระมหากษัตริย์แห่งราชอาณาจักรภูฏาน
พร้อมด้วยสมเด็จพระราชินีเจ็ดซุนเพมาวังชุก
เสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทยในวันเสาร์ที่ สิบห้า ตุลาคมนี้
เพื่อน้อมถวายบังคมแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศด้วยพระองค์เอง
โดยรัฐบาลไทยและคอสชมีคำสั่งให้ทุกฝ่ายประสานภารกิจ
เนื่องในโอกาสที่พระมหากษัตริย์แห่งราชอาณาจักรภูฏาน
เสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทยในวันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกา
เพื่อส่งเข้าร่วมพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในพระบรมโกศณพระที่นั่งดูสิตมหาปราสาท
เป็นการส่วนพระองค์ในวันที่ สิบหก ตุลาคมค่ะ
ด้านสำนักข่าววาติกันเรดิโอก็รายงานนะคะว่า
สมเด็จพระสันตปาปาฟรานซิส ประมุขแห่งคริสตจักรนิกายโรมันคาทอลิก
มีพระราชสารถึงพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
แสดงความเสียพระไทยต่อการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในพระบรมโกศพร้อมตรัสว่าจะทรงสวดภาวนาให้ภูมิปัญญา
เข้มแข็งและความซื่อสัตว์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในพระบรมโกศดลบันดาลให้ชาวไทยสามารถก้าวเดินไปสู่เส้นทางแห่งสันติภาพด้วยกัน ส่วนพระมหากษัตริย์แห่งยุโรปหลายพระองค์
สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองแห่งอังกฤษ สมเด็จพระราชินีนาถมาร์เกรเธอร์ที่สองแห่งเดนมาร์ก สมเด็จพระราชาธิบดีฮารัลด์ที่ห้าแห่งนอร์เวย์
สมเด็จพระราชาธิบดีวิลเลมอเล็กซานเดอร์แห่งเนเธอร์แลนด์
สมเด็จพระราชาธิบดีเฟลิเป้ที่ หก แห่งสเปน
สมเด็จพระราชาธิบดีฟิลิปแห่งเบลเยี่ยม
สมเด็จพระราชาธิบดีคาร์ลที่ สิบหก กุสตาฟแห่งสวีเดน
ก็ได้มีพระราชสารแสดงความเสียพระไทย
มายังสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารด้วยเช่นกัน
นอกจากนี้ยังมีพระราชสารจากสมเด็จพระราชาธิบดี
ฮัชยีฮัสซานาวโบเกียหมู่อิสซัดดินวัดดาวละ
เด็จพระราชาธิบดีฮามัดบินอีซาอัลคอลิฟาแห่งบาเรน
สุลต่านกอบุสบินซาอีดกษัตริย์โอ
และสารแสดงความเสียพระทัยจากชีคทามิมบินฮามัดอัลธานี เจ้าผู้ครองรัฐกาตาร์ ชีคซาบาอัลอามัดอัลซาบา เจ้าผู้ครองคูเวต ชีคคอลิฟาบินซายิดบิลซูดอนอัลนาฮาน เจ้าผู้ครองนครอาบูดาบี
ส่งมาแสดงความเสียใจและเห็นใจมายังสมาชิกราชวงศ์
รวมถึงคนไทยและรัฐบาลไทยค่ะ
สมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโตแห่งญี่ปุ่น
และสมเด็จพระจักรพรรดินีมิจิโก
สวดมนต์ให้แก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
ตั้งแต่เมื่อทรงทราบข่าวการเสด็จสวรรคตเมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา
โดยมีรายงานว่าทั้งสองพระองค์มีพระประสงค์จะสวดมนต์เป็นเวลาติดต่อกันสามวัน
ขณะเดียวกันสถานเอกอัครราชทูตไทยในกรุงโตเกียวของญี่ปุ่น
ก็ได้เปิดให้ประชาชนคนไทยร่วมลงนามแสดงความอาลัย
ก็มีคนไทยทยอยเดินทางไปร่วมลงนามกันด้วยความโศกเศร้าค่ะ
ขณะที่สถานเอกอัครราชทูตไทยในต่างแดนพากันลดธงลงครึ่งเสา
เพื่อถวายอาลัยต่อการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เป็นครั้งสุดท้าย ที่สถานเอกอัครราชทูตไทยในกรุงปักกิ่งของจีน
ลดธงลงครึ่งเสา และก่อนหน้านี้รัฐบาลจีน
ร่วมแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งไปยังรัฐบาลและประชาชนชาวไทยต่อการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
ส่วนที่ไต้หวันคณะข้าราชการและบรรดาผู้แทนการค้าไทยไปร่วมถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศที่สำนักงานเศรษฐกิจและการค้าไทยในกรุงไทเปโดยมีคนไทยที่ทำงานในไต้หวันประมาณ หกหมื่น คนนะคะก็ได้มีการทยอยไปร่วมลงนามถวายความอาลัยที่สถานที่ดังกล่าวที่จะเปิดจนถึงวันศุกร์
ที่กรุงโซลของเกาหลีใต้ลดธงลงครึ่งเสา เมื่อวานนี้ท่ามกลางประชาชนชาวไทยจำนวนมากที่เดินทางไปลงนาม ถวายความอาลัยต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศกันอย่างเนืองแน่น ที่ประเทศมาเลเซียค่ะมีคนไทยกว่า ห้าสิบ คน ไปรวมตัวกันสวดมนต์ที่วัดไทยเชตวันในเมืองเปตาลิงจายา ซึ่งใกล้กับกรุงกัวลาลัมเปอร์ โดยวัดแห่งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศได้ทรงโปรดเกล้า
ราชทานทรัพย์ให้สร้างวัดแห่งนี้ขึ้นช่วงปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม และทรงเคยเสด็จมาที่วัดนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า ค่ะ เช่นเดียวกันกับที่ประเทศเวียดนามนะคะ บรรดานักการทูตและคนเวียดนามเชื้อสายไทยที่มีความจงรักภักดี ก็ได้เดินทางไปถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศที่สถานเอกอัครราชทูตไทยในกรุงฮานอยค่ะ